ไปต่อกันที่เข้มสิทธิ์สองพี่น้องนะคะอดีตนักมวยไทยชื่อดังค่ะ
ที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของค่ายมวยนะคะ
ก็เดินทางไปร้องเรียนกับนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยค่ะ
บอกว่ามีคนแอบเอานักมวยเขาไปขึ้นชกนะคะ
โดยเข้มสิทธิ์สองพี่น้องค่ะอดีตนักมวยไทยชื่อดัง
ที่ณตอนนี้เป็นเจ้าของค่ายมวยเข้มมวยไทยยิมนะคะ
ก็เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรม
ถูกมือดีค่ะแอบนำไปขึ้นชกที่จังหวัดภูเก็ต
โดยเข้มก็บอกนะคะว่าเจ้ากอล์ฟยอดวิชา
เจ้าของรางวัลนักมวยไทยสมัครเล่นชายดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อยู่ในการดูแลของตัวเองมานานสี่ปีแล้วค่ะ
และเมื่อเร็วนี้ก็เพิ่งจะเซ็นสัญญากับอีเมย์นะคะ
โมชั่นของจีนพร้อมกับรับปากว่าจะเดินทางไปโชว์ตัวที่จีน
แต่ว่าอยู่ก็เกิดเบี้ยวค่ะไม่เดินทางไปตามกำหนดนะคะ
โดยยอดวิชัยเองก็ไม่ยอมรับสายของตัวเองเลย
แล้วก็ยังบอกด้วยว่ายอดวิชาถูกผู้ไม่หวังดีกล่อมให้แยกทางกับการดูแลของตัวเอง
ก็เปิดเผยค่ะว่าก็จะช่วยไกล่เกลี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายของวงการมวยนะคะ
โดยเรื่องแบบนี้ค่ะแม้ว่าจะมีคนยุโยงหรือว่าจะมีมือที่สามเข้ามาหลอกเป่าหู
แต่ในกรณีนี้นะคะนักมวยไม่ได้ถูกบังคับให้ไปอยู่ที่อื่น
แต่ว่าเป็นฝ่ายผิดเองค่ะนั่นก็คือยอดวิชานะคะ
เพราะว่าเซ็นสัญญากับทางจีนแล้วซึ่งเรื่องนี้ค่ะ
ชาติซ้ายก็จะนำไปเข้าสู่สำนักงานคณะกรรมการมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ

พร้อมกันนี้ก็จะเรียกทุกฝ่ายให้มาพูดคุยกันต่อหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้พยายามติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวบัญชาเมฆ
นักมวยชื่อดังเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะ
แต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ